ดูต่อกันที่สายมูกันหน่อยค่ะ
บอกเลยว่าบ้านนี้มูทั้งบ้านนะคะลูก
ลูกของอาหลองพักดีวิจิตรนั่นเองค่ะ
เวลาจะทำละครละครทีบวงสวงทีสิ่งแรกที่นึกถึงเลย

ทั้งพี่ก๊อฟพี่แก้วพี่กู๊ดแห่งบ้านพักดีวิจิต
บอกเลยว่าบวงสวงละครใหม่
อันเชิญพ่อปู่พญานาคมาให้พรเอาเลิกเอาชัยด้วยค่ะ
บอกว่าเคยฝันถึงท่านแล้วก็เตรียมจะขนทีมนักแสดงไปรำขอพรที่คำชโนธกันด้วย
พี่แกบอกไว้ว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะ
บนบานสารกล่าวเรื่องไหนเรื่องไหน
เรื่องนั้นดังและปังทุกเรื่องค่ะ
ที่สำคัญก่อนบวงสวงหรือว่าก่อนทำงานใหญ่ลูกทั้งสามคน
อย่างพี่ก๊อฟพี่แก้วพี่กู๊ดเนี่ยไม่ลืมนะ

บอกพ่อให้พ่อให้พ่ออวยพรให้พวกเราสามคนก่อน
ให้แบบละครโด่งดังอะไรอย่างเงี้ยครับ พี่แก้วมีฝันมีอะไรอย่างนี้ไหมคะมีฝันถึง พี่เหรอ
พี่ไม่ได้ฝันเองค่ะแต่เป็นพี่ก๊อฟฝัน

ว่าอย่างนั้นดีกว่าใช่ เดี๋ยวนี้ก็ไหว้ครบเลย
ครบเลยค่ะก็วันนี้รู้สึกแบบโหเปิดดีมากเลยอะ
เพราะว่าพรามท่านแบบว่า เชิญทุกองค์ทุกสิ่งมาอะไรอย่างนี้
เราก็เลยรู้สึกแบบโหดีค่ะ
ทุกเรื่องต้องไปคำชโนธเรื่องนี้จะไปไหมคะ
ก็คงไปนะอย่างดาวคนละดวงเดี๋ยวก็จะไปกันนะคะ
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแต่ว่าหลายท่านก็ให้ความเคารพ
และศรัทธาพ่อปู่พญานาคเหลือเกินค่ะ ใช่แล้วค่ะ